ผมพันธบริกเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ผมขออภิปรายท่าน
ลำตีศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เชิญครับ
คมนาคม ตามญัตติที่พรรคฝ่ายค้าน ได้ยื่นไป ซึ่งผม
จะขออ่านสั้น ตามยตินะครับก็คือท่านไม่มี
ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติกรรมใช้
อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้
ตนเองกับพวกพ้อง มีการใช้งบประมาณจำนวนมาก เอ่อ
ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสาธารณะ แล้วก็
แทรกแทรงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในกระทรวง
คมนาคมเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องและพรรค
การเมืองในสังกัด แล้วก็นายศักดิ์สยาม ไม่ดูแล ให้มี
การแข่งขันอย่างเป็นธรรมมีผลประโยชน์ทับซ้อน
และกระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ
ขัดต่อบทบรรยัติรัฐมนูลและกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับผลประโยชน์จากโครงการต่างของรัฐ
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ท่านประธานที่เคารพครับ จริงๆใน ยติเนี่ย
ผมก็จะเห็นว่า ผมมีข้อมูลที่เห็นว่า
ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบ ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ตาม เนื่องจากไป มีการกระทำและพฤติกรรมต้องห้าม
ตลอดจนมีการปฏิบัติที่ฝ่าฝืนรัฐมนูลตามมา
ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
เพื่อให้การอภิปรายมีการต่อเนื่อง
ผมอยากจะขอตั้งคำถามรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
ไว้ตอบเบื้องต้นก่อนนะครับ
ก็จะมีท่านสมาชิก ได้อภิปรายไปล่วงหน้า
คำถามแรกจะถามว่า รัฐมนตรีว่า

ลำตี ปัจจุบัน ท่านพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบทับสอง หมู่ สิบห้า ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
บนโฉนดที่ดินชื่อบริษัทศิลาชัย บุรีรัมย์ ศิลาชัยบุรีรัมย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัด
ที่เป็นที่ดินของการรถไฟที่ปปชได้มีคำสั่งให้ผู้ว่าการรถไฟ
ดำเนินการกับผู้บุกรุกที่ดินของรัฐ และศาลฎีกาได้มีคำพิพากษา ว่าที่ดินจำนวน ห้าพัน
ไร่เศษเป็นที่ดินของการรถไฟ และมีเครือญาติของท่านอยู่ในที่ดินดังกล่าว
ทั้งกฎหมาย ที่ดินกฎหมายของการรถไฟเนี่ยจะเป็นกฎหมายที่ห้ามไม่ให้เอกชนหรือบริษัทใดๆ หวงห้ามหรือสงวนสิทธิ์ในที่ดินรถไฟ และการออกโฉนดที่ดินในที่ดิน ดังกล่าวก็ต้องถือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งมีคำพิพากษาศาลฎีกา ได้ มีคำพิพากษาไว้ในปี หกสิบ หกสิบเอ็ด รวมมาถึง หกสิบสี่ ซึ่งคำพิพากษาฎีกา
หลายครั้งท่านนายกหรือท่าน อนุพงศ์และลำตีก็จะมาพูดว่า คำพิพากษาศาลฎีกา จะใช้เฉพาะ คู่ความ อันนั้นเป็นหลักการปกติแต่ถ้าคำพิพากษา ที่เกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคือกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย สามารถใช้อ้างกับบุคคลภายนอกได้ ดังนั้นแนวทางของคำพิพากษาจึงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
เพื่อ ให้การอภิปราย มีหลายท่าน ไม่ได้ นัดกันไว้มาอาจจะมีซ้ำซ้อน ผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้ว่า ก่อนที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม จะมาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ย มีหลักฐานทางเอกสารว่า ท่านรัฐมนตรี เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อน แล้วท่านรัฐมนตรียังประกอบกิจการโรงโม่ นะครับ ซึ่ง
แล้วก็ บริษัทที่เป็นโรงโม่คือบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์ หนึ่งเก้า

ท่านลำตีเป็นคนไปเริ่มจดทะเบียนเริ่มต้น
จกบุรีเจริญเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ไปกับพี่ชายที่เป็นตำรวจ
ส่วนหจกศิลาชัยบุรีรัมย์ก็ไปกับพี่ชายท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีนักการเมืองนะครับ
ผมจะรวบรัดก็คือ ท่านจดทะเบียน ต่อมา พลเอกประยุทธ์ได้ยึดอำนาจการปกครอง
คือท่านเข้ามาจดทะเบียนไม่นานท่านก็ออกไปทางการเมือง
และท่านก็พอมีการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ในปี สองพันห้าร้อย
ท่านก็กลับเข้ามาทั้งสองบริษัทนะครับอยากให้ สไลด์ลองตามหน่อยเถอะ
ท่านก็กลับเข้ามาในสองบริษัทนะฮะเอาผมจะสั้น
ก็คือ หจก.เจริญบุรีเนี่ยท่านก็เข้ามา เป็น ผู้ลงทุนหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด
คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะใช้อย่างนี้เดียวกันนะฮะ
แล้วก็ที่นำเสนอไปแล้วก็ซ้ำๆหลายครั้งด้วยฉะนั้นท่านก็ควรจะหยิบประเด็นอื่น
มันจะต้องพูดสักนิดหน่อยนะครับ
ครับท่านประธานครับส่วน หจก.โรงโม่
จริงก็ไปอยู่ในอีกบ้านหนึ่ง
คือ ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่ท่าน จะโอน หุ้น จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน บาทเศษเนี่ย
ให้ สมาชิกหลายท่านใช้พูดในเอนะฮะ
แต่จริงๆครับผมก็จะใช้ในเอก็ได้
คือ หลักฐาน ผมก็ขอกล่าวหาแล้วกันนะครับ
หลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ย ผมเห็นว่าการโอนหุ้นดังกล่าว
เป็นการแสดงนิติกรรมอำพางของรัฐมนตรี
ประการที่หนึ่ง รัฐมนตรีโอนหุ้นโดยไม่มีค่าตอบแทน
ผมได้ให้นักบัญชีนักภาษีและนักการเงินได้ดูทั้งหมดแล้ว

แล้วประการที่สอง ไม่มีหนังสือรับรองยอดเงินฝาก
จากธนาคารของหจกดังกล่าว
ปกติมันจะมีระเบียบ ของกรมธุรกิจเรื่องหุ้นเนี่ย
จะต้องมีหลักฐานการเงินไปแสดง
เช่นรัฐมนตรีเคยเข้ามาเมื่อปี สองพันห้า
เงินจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าล้าน
ก็มีหลักฐานการเงินของธนาคารธนชาติทั้งหมด
อีกการประการหนึ่งเราไม่พบว่ามีการชำระเงินระหว่างกัน
แล้วก็ไม่พบว่ามีหนี้สินระหว่างกัน
ไม่พบการเสียภาษีนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
คือ การโอนหุ้นเนี่ย
ถ้าสิบล้านกับคนอื่น

ถ้ากับครอบครัวญาติพี่น้อง ยี่สิบ ล้านไม่ต้องเสียภาษี
แต่นี่เป็นร้อยล้านหลังจากนั้นต้องเสียภาษีห้าเปอร์เซ็นต์
คือไม่มีหลักฐานการเสียภาษี
แล้วก็ ผู้รับโอนหุ้นเนี่ยก็ ต้องเป็นประกันสังคม
ก็เป็นลูกจ้างของท่านในบริษัทศิราชัย

และสุดท้ายหลังจากโอนหุ้น
หจกดังกล่าว ก็อยู่ในโฉนดที่ดินของบริษัทศิลาชัย

ซึ่งไม่มีใครกล้าไปเหยียบอาณาจักรนั้น
ถ้าไม่ใช่เป็น มีมีผู้มีอำนาจที่จะนั่น
ดังนั้นการโอนหุ้นครั้งนี้ถือเป็นนิติกรรมอำพาง
แล้วก็ผมคิดว่ารัฐมนตรียังถือหุ้นอยู่

ก็ จะเข้ากับ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ
ที่ความเป็นรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลง
เนื่องจากว่า รัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้

หรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วน

หรือไม่คงไว้ความเป็น

ตามจำนวนที่กฎหมายบรรยัติ
อันนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เกินแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ

ก่อนเป็นรัฐมนตรี ท่าน
บริษัทของท่านก็ทำรับเหมา
ทำโรงโม่ก็ครบวงจร
แล้วก็ท่านก็ได้งาน งานหลักๆก็เป็นงานของกระทรวงคมนาคม

พอ ต่อไปที่ผมจะคิดว่ารัฐมนตรีก็จะความเป็นรัฐมนตรีก็จะสิ้นสุดอีกตำแหน่งหนึ่ง
ก็คือ การที่เอาบริษัทที่ตัวเองถือหุ้นเนี่ย มาทำสัญญากับรัฐ
ซึ่งจะทำให้ความเป็นลำตีสิ้นสุดลง
ตาม มาตราหนึ่งร้อย แปดสิบหก ที่เราให้ไปใช้มาตรา
เราจะพบว่า พอท่านโยกมาเป็นรัฐมนตรี เมื่อปี สองพันห้า

เพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะมีคำถามว่า

ก็พบว่าในช่วงที่ท่านเข้ามาเป็นลำตี
แล้วถึงปีหกห้านะยังไม่หกหกเนี่ย
หจกของท่านเนี่ย ผมได้ค้นภาษีไปไหน
ก็คือเวลาจะมีรายงานซึ่งมันจะมีข้อมูลตกหล่นอีกเยอะ
ก็พบว่า หจก.ของท่านได้งานไป สองพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทเศษ

แล้วก็เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งผมจะมีความเชื่อว่า
เป็นการกระทำที่ไม่มีการแข่งขันราคาเป็นธรรมหรือหัวประมูล
ท่านรัฐมนตรีครับ ผมอยากจะให้ดู ว่ามีเพื่อนสมาชิกหลายคนพูด
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ถ้าท่านดูงบของกระทรวงคมนาคม
ที่ผมจะพูดเนี่ยก็ไปเอาถิ่นของท่านเนี่ย
เพราะจริงๆกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีงบประมาณปีละสองแสนล้าน แล้วก็ ในวลีปราบโกงของรัฐบาลปราบโกงของนายกเนี่ยปรากฏว่างบกระทรวงคมนาคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นการ สมยอมราคากันมากที่สุดนะครับ
คือจะพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยตอนนั้นรัฐมนตรีจำไม่ผิดจะเป็นรัฐมนตรีอาคมตั้งงบก็จะเป็นปกติ
ล้านสำหรับบุรีรัมย์ พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย สามพันหกร้อย เกินไปพันล้าน
พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านรัฐมนตรีได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณ และเป็นรองประธานกรรมาธิการ
ท่านนำงบไปบุรีรำถึง

สามร้อยล้านเศษนะครับ อันนี้เยอะมากนะครับ
แล้วก็พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไป สี่พันสองร้อย
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ห้าพันเก้าร้อย เยอะที่สุดนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมกราบเรียนว่า ในช่วงปี หกสอง
หกสาม หกสี่ หกห้า จะโชว์ให้ดูตัวเลขนะครับ
ปีหกสองเนี่ย หจก ได้ งาน หลายหลาย หลายกรมนะฮะ
ไม่ใช่กรมเดียวนะฮะกรมทางหลวงรถไฟที่ท่านดูแลอยู่ด้วย
กรมทางหลวงชนบทเนี่ยก็เช่นปีหกสอง สี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน
ปีหกสาม ห้าร้อยหกสิบสาม ล้าน ปีหกสี่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน
ปีหกห้า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ท่านประธานครับ
ผมอยากจะขอเอาบริษัทนี้เพราะจริงๆมันมีหลายบริษัทที่
ไป มีการประมูลงาน ผมได้ตรวจสอบ
เฉพาะ ทางหลวงชนบท ที่ไปในบุรีรัมย์ เราพบว่าหจกเนี้ย
มีจำนวน ห้าสิบสาม โครงการ และเป็นเงิน แปดร้อยแปด ล้าน
โดย คู่ การการประมูลเนี่ย ปกติท่าน
ผมพูดแค่นี้นะคือซึ่งอาจจะไม่ใช่ท่าน
แต่เนื่องจากว่าเมื่อท่านเนี่ยยังมีมูลเชื่อว่า
ยังเป็นนิติกรรมอำพรางอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าอันนี้คำอำพรางยังไง
แล้วก็แล้วการที่ท่านยังคงไว้ซึ่งหุ้นเนี่ย
แล้วก็มาเซ็นสัญญา กับบริษัทมาเซ็นสัญญากับรัฐ
แล้วหุ้นของท่านเนี่ยก็ยัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ
เพราะว่าหลักฐานที่พบนั้น มีการโอน หุ้น
แล้วก็ไม่มีการใช้เงินมาแล้วก็ไม่ใช่มีการเพิ่มทุน
แล้วต่อมาอาจจะไปทำสัญญาภายหลัง
แต่ทางหลักฐานเนี่ยจะต้องมีหลักฐานทางการเงินมาแสดง
ท่านประธานครับ เราก็พบว่าในการประมูลเนี่ย

ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำ
เราทำไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรัก
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า
เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทะเลพิชัยชโย หกสิบเอ็ด

แล้วก็ นั่นเนี่ยคือกลุ่มบริษัทพวกนี้ก็จะมาเป็นคู่เทียบตลอดนะครับ
ผมอยากจะให้สไลด์ไปต่ออีกสักนิดหนึ่งครับ
ซึ่งบริษัทที่บริจาคอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความลับนะฮะ
กดไปที่กกตก็จะมีอยู่
เราจะพบว่า หจก ในงานของท่านเนี่ย
ที่เฉพาะบุรีรำนะฮะและเฉพาะกรมทางหลวงเนี่ย
โครงการเนี่ย เราพบว่ามีประมาณสิบสามโครงการ

ไม่มีคู่แข่ง แล้วก็จะได้ราคาเท่าราคากลางหย่อนนิดหน่อย
แต่กรณีที่มีคู่แข่งเนี่ยท่านทราบไหมว่า สี่สิบสาม โครงการเนี่ย คู่แข่งเนี่ย
เป็นเอ่ยชื่อได้เพราะมันเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน งบของกรมบัญชีกลางก็คือ บริษัทบุรีรัมย์
สิทธิ์ ก็จะมาเทียบกับบุรีเจริญประมาณสี่สิบสามโครงการ แล้วก็บุรีเจริญ เวลา บุรีรัมย์พนาสิทธิ์จะได้งาน
ก็ไปเทียบก็ประมาณสิบสี่โครงการ แล้วก็ยังมีบริษัทที่บริจาคผมใช้
ย่อให้หน่อยนะครับเพราะว่า ผู้มาบริจาคเขาไม่มีความผิด
แต่เขาเป็นเป็นผู้รับเหมาอะ
อยู่ในบุรีรัมย์บริษัทใหญ่กำลังสร้างปราสาทขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย
เก้าโครงการและบริษัทวอดูต่างๆนี่ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ คือผมอยากชี้ให้เห็น
คือพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย ผมยัง รู้สึกเสียใจกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยนะ
แล้วก็หน่วยงานที่ดูเรื่องสืบสวนสอบสวนเรื่องหัวประมูล
ในงานเนี่ยผมยกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อย
มันมีงาน วงเงิน งานปรับปรุงบริเวณคอขวดไหลทางถนนสายบล.
แยกทางหลวง บ้านห้วยลาดแล้วกันนะฮะ งบ ยี่สิบ ล้าน ปรากฏว่าผู้ซื้อซอง สิบเก้า ราย
ทำไมผู้ซื้อซองสิบเก้ารายก็จะซื้อซ้ำๆนะเป็น สองสามร้อยโครงการเพราะอะไรไหม
เพราะอันนี้เหมือนอาจจะไปซื้อข้อมูลผม
นั่นได้ว่าซื้อข้อมูลว่ามีใครก็จะมีผู้ยิ่งใหญ่โทรไปเคลียร์
คือคนต่างๆว่างานนี้ใครเป็นเจ้าของส่วนใหญ่ก็จะไม่มา
หรือมาก็ อาจจะ ขอเป็นค่าซองคืน แล้วพร้อมกำไรหน่อย
หรือไม่ก็ในโอกาสหน้าอาจจะแบ่งงานให้
ท่านจะพบว่าเห็นไหมครับ ยี่สิบ ล้านเนี่ย มีผู้เสนอสองรายที่ผมพูดถึง
และผู้ได้รับการคัดเลือกเนี่ย ราคาต่ำกว่ายี่สิบล้านเนี่ยแค่ หกพัน บาท
บาท ท่านรู้ไหมผู้เสนอราคาคู่เทียบเนี่ย
ก็เสนอราคาต่ำกว่าราคากลาง สองพัน บาท จากเงิน ยี่สิบ ล้าน
คือการหัวก็คือการได้งานในราคากลางนะครับ การได้งานในราคากลางก็ลงมานิดหน่อย
ท่านประธานผมก็จะยกตัวอย่างไม่เยอะในปี
อันนี้ก็รู้สึกตลกดีนะฮะ ก็ การปรับปรุงบริเวณคอขวด
ไหลทาง ที่บ้านกระสัง บ้านโนนจำปานะครับ
งบห้าสิบล้าน ผมจำได้ว่าวันนั้น ท่านรัฐมนตรีนั่งประชุมงบประมาณ
ผมก็นั่งยังมีคนทักว่าทำไมงบก้อนนี้มันเยอะนัก
ในที่ดินของบริษัทศิลาชัยเนี่ยก็ได้งานต่ำไป สามหมื่น
ไปราคากลางแค่ห้าพันนะครับผมเอาปีหกห้าอีกสักงานหนึ่ง
นะครับ ปีหกห้าเนี่ย มันมีโครงการสิบห้าล้าน
อันนี้คือปรับปรุงจุดเสี่ยงอันตราย ตรงบ้านโนน โนนโนนโนนสวรรค์นะฮะ สิบห้าล้าน
ผู้เสนอก็เสนอคู่สองลายเหมือนกัน
ผู้ได้รับงานต่ำที่สุดก็คือบริษัทที่ ที่ท่านท่านนั่นอยู่นะครับ
ก็ หมื่นฝ่าบาทแล้วก็ คู่เทียบก็ เก้าพัน บาท
นี่คือภาพเอ๊ะทำไมราคามันเท่าราคากลาง
แต่ท่านเชื่อไหมว่าผมลองเช็คไปในสองร้อยฝักโครงการเนี่ย
มันมีบางโครงการเขาเรียกว่าหัวแตก หัวแตก
ในจำนวนหัวแตกเนี่ย ก็มีกลุ่มบริษัทที่เคยเข้ามา ทุกครั้งแหละ
เข้ามาเป็นคู่เทียบเนี่ยอยู่ด้วย
ปรากฏว่างบไม่ค่อยเยอะนะครับงบประมาณหนึ่งล้านบาท
ปรากฏว่าบริษัท ดังกล่าวเนี่ย ทราบว่าคงไม่ยอมนะคือจะสู้
ก็ปรากฏว่าพอหัว หัวหัวแตกทำตามปกติเนี่ย ปรากฏว่ารถมาถึง
จากราคากลางที่บริษัทท่านได้นะศูนย์จุดเท่านั้นไม่เคยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
ทั้งที่อัตราต่างแล้วยิ่งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
บริษัทจะกำไรมากครับเนี่ยอันนี้อยากอยากเรียนให้ทราบ

ผมคิดว่าเกือบทั้งประเทศนะครับ
กรมทางหลวงชนบท สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ย
จะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดว่าเวลาไปแข่งขันราคาเนี่ย
ราคาจะนี่แค่บุรีรัมย์นะฮะถ้ารวมไปศรีสะเกษ สุรินทร์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
คราวนี้เราก็ลองมาเช็คเพราะว่างานของบริษัทบุรีเจริญเนี่ย
ไม่ได้ทำแค่กรมทางหลวง เวลาเขาไปทำที่อบตชุมแสง
ตำบลสองชั้นอบต หนองเต็งเนี่ย
สองชั้นนี้ยังสู้กันหน่อย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่อื่นก็ ศูนย์
ท่านประธานครับ แต่มีงานของอบต อื่นๆ
ที่กลุ่ม บริษัทนี้ไม่ได้เข้า
แล้วบางทีกรมทางหลวงมักพูดว่าชั้นของกรมทางหลวง
มันมันชั้นพิเศษต้องมาตรฐาน
สูงมันก็เป็นงานถนนเหมือนกันนะครับนะฮะอย่างเช่นเนี่ยถนนลาดยางผิว จราจร
ท่านทราบไหมว่า เจ็ดล้านราคากลางประมูลกันห้าล้านหก
ล้านสอง คือลบไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไปเช็ค

ท้องถิ่น นะท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะ ที่ไม่มีหัวก็จะลดไปประมาณสัก
ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หมด แล้วก็เป็นงานคล้ายๆกันหมด
จะทำให้เห็นว่าอันนี้คืออะไรไหมครับ คือ
ถ้ามีการตรวจสอบกันจริงก็คือมีการ สมยอมกัน
เมื่อให้มีการแข่งขันราคาที่เป็นธรรม ซึ่งการกระทำเช่นนี้ได้เนี่ย
มันต้อง จะทำเช่นนี้ได้คืออะไรไหมระบบมันดี
แต่ระบบพวกนี้จะถูกทำลายทันที ไม่ว่าโลกไหนทั้งโลกนะฮะ
ถ้าผู้มีอำนาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน ที่ผมกลับเรียนก็คือว่า ท่านเป็นผู้รับเหมา
เป็นทำโรงโม่มาก่อน ท่านผันตัว มาเป็น ทำทางการเมืองอะ
ท่านมาเป็นลำตีคมนาคม แล้วก็ท่านก็มีกรมทางหลวงชนบท
กรมทางหลวงรถไฟซึ่งมีจำนวนมากนะครับ ก็เลยทำให้งบประมาณ ไป อยู่
แล้วก็ เมื่อบริษัทนี้ถ้าคนรู้ว่าอ๋อพอไปดู บ้าน ก็เดิมอยู่ในบ้านของท่าน
พอท่านจะเข้ามาเป็นลำตีท่านก็ขยับออกมาอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ในบ้านของท่านเนี่ยถ้าไปดูท่านรู้สึกจะสร้างไว้ปี
มีทะเบียนบ้านเข้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีชื่อท่านอยู่คนเดียว
คนที่เข้าไปอยู่กับท่านด้วยคือบริษัทนี้ เมื่อปีห้าแปด
แล้วพอท่านจะออกก็ออกมาอยู่ติดติดกันก็ในโฉนดที่เป็นของ
บริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ คนที่ท่านโอนหุ้นให้ที่เรียกว่านายเอเนี่ย
ก็ไปอยู่นะครับ อันนี้คือทำให้เห็นว่า
ผมเมื่อกล่าวหาท่านอันแรกว่า ท่านยังคงไว้ซึ่งหุ้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
แล้วก็เมื่อทรงไว้ซึ่งหุ้นอยู่ความเป็นรัฐมนตรีท่านก็ต้องสิ้นสุดลงครับ
อันนี้เป็นกฎหมายและผมเชื่อว่าผมก็มีหลักฐานค่อนข้างชัด
อันนี้อยากพูดให้กว้างๆก็คงจะส่งซึ่งกระบวนการพิจารณาก็คงจะมีคนพิจารณา
แล้วพอท่านเป็น เจ้าของบริษัทแล้วท่านมาทำสัญญากับรัฐเนี่ย
คือในรัฐมนูลมาตรา แปดสิบหก เนี่ย
คือรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้เอามาตรา แปดสิบสี่ มาใช้ มาตรา แปดสิบสี่ ก็บอกไปเลยว่า
ไม่รับ คือรัฐมนตรีต้องไม่รับ
แทรกแซงหรือก้าวไก่การเข้ารับสัมประธานของรัฐ
หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ
หรือเข้าเป็นคู่สัญญากับรัฐหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ
หรือรัฐวิสาหกิจอันมีลักษณะเป็นการผูกขาดตัดตอน
หรือเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นผู้ถือหุ้น
ในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่ได้รับสัมปทานหรือเป็นคู่สัญญากับรัฐ
อันนี้ เป็นข้อกล่าวหาครับ สั้นๆท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมีกล่าวหาท่าน สี่ข้อ อีกข้อหนึ่งผม จะเป็นเรื่อง
ความไม่ซื่อสัตย์ เป็นที่ประจักษ์ แล้วก็มีพฤติกรรมฝ่าฝืน
และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ก็อยากจะพักสายตาอยากจะขอดูคลิปที่ท่านรัฐมนตรีมาพูดในสภา
เมื่อวันที่สิบห้าที่มาชี้แจงงบประมาณครับขอขอชมคลิปหน่อยครับ
งบประมาณของจังหวัดบุรีรัมย์นั้นก็ไม่ได้มีมากนะครับ
แล้วก็ ลดตัวลงไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้า
แต่ท่านประธานครับ สิ่งที่จะต้องดำเนินการ
เมื่อเราย้อนหลังไปดูสามรัฐบาลจะเห็นว่า
เครือข่ายคมนาคมนะครับโดยเฉพาะระบบถนนของจังหวัดบุรีรำนั้น
เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นนั้นมีไม่เพียงพอ
ทั้งที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีกิจกรรม ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับโลก
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การมีสนาม แข่งขัน รถนะครับระดับโลก
มีการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาค
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อมูลซึ่งท่านประธานนะครับ
และท่านสมาชิกสภาพผู้ทรงเกียรติคงได้รับทราบกันอยู่แล้ว
ด้วยเหตุนี้ครับจึงมีความจำเป็นต้องเร่งพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำให้เกิดความเท่าเทียมกันในแต่ละพื้นที่
เพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตว่า
ถ้าเราพิจารณาในเรื่องการดำเนินการโครงการนั้น
ต้องดูภาพรวมครับจะดูเฉพาะปีใดปีหนึ่ง
นอกจากนั้นนะครับ งบของกรมทางหลวงชนบทก็เป็นเช่นเดียวกันครับ
ถ้าจะดูกราฟนะครับเปรียบเทียบย้อนหลังไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบันนะครับ
แล้วก็งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะดำเนินการ
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ได้มีงบประมาณที่ มากเกินกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมได้กลับเรียนไปแล้วนะครับว่า
ในห่วงที่จังหวัดบุรีรัมย์มีการพัฒนาโครงสร้างในเรื่องของการก่อสร้างสนามกีฬาระดับโลกนะครับ
ว่าจะเป็นสนามแข่งรถหรือสนามฟุตบอลเนี่ย
ก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนนักเดินทางนักท่องเที่ยว
นักกีฬานี่เดินทางไปจังหวัดบุรีรำมากนะครับ

คือท่านลำตีพูดเหมือนท่านก็รับนะฮะว่างบบุรีรำเยอะ
ผม คือ เวลาผมสงสัยผมให้สืบสวนนะครับผม
จะมีความรับผิดชอบจะไม่เชื่อใครง่าย
อยากจะให้ดูงบถนนปีหกหก
เมื่อกี้ผู้นำเสนอบ้างแล้ว

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังพิจารณาเนี่ย
งบกรมทางหลวงชนบท สองพันสี่ร้อย ล้าน
เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ งบกรมทางหลวงทั้งประเทศ

ผมก็เอาท่านลำตีได้พูดวันนั้นว่าการ
จัดงบเนี่ย จะเฉลี่ยตามหัวประชากร
ผมก็มาดูว่าจังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ย
ซึ่งมีประชากรใกล้เคียงกับ ทางบุรีรำ
บุรีรัมย์มีหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นคน
ปรากฏว่าของนครศรีธรรมราชเนี่ย

โคราชเนี่ยมี ประชากรเยอะฝ่า

น้อยกว่าบุรีรัมย์ หนึ่งเท่า
ครับ ครับเดี๋ยวท่านทวีมี
ท่านสมาชิกประท้วงครับครับ

ผมรังสิกรที่มาตอริกาครับ
ที่กำลังอภิปรายในข้อบังคับข้อหกสิบเก้านะครับ เกรงว่าท่านผู้อภิปรายนั้น
จะเข้าใจผิดในหลายประเด็นเพราะท่านมุ่งหวังไปที่จังหวัดบุรีรำ
และการใช้งบประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความเป็นจริงนั้นบุรีรัมย์นั้น
เป็นจังหวัดที่ยากจนและเป็นจังหวัดที่ไม่มีอะไรเลย
ผมต้องสร้างความเข้าใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรำครับ
เราสร้างตัวจากภาคเอกชนขึ้นมาในห่วงเวลาสิบปี
ประธานครับ ขออนุญาตครับผมต้องอธิบายประกอบคำประท้วงครับ

ประท้วง อ่าประท้วงตามข้อบังคับหกสิบเก้าครับ
การอภิปรายของผู้ที่กำลังอภิปรายนั้นเข้าข่ายใส่ร้ายในการทำ
หรือการพัฒนาจังหวัดบุรีรำซึ่งผมเป็นผู้แทนรัศดรอยู่
ผมเองครับมีถิ่นที่อยู่ที่นั่นผมก็หดหูใจ
ประธาน มีประท้วง แบบนี้แล้วท่านประธานนั่งฟังเหรอครับแทนคนบุรีรัมย์ครับ
ครับเราจนมาขนาดนี้แล้วบ้านเราไม่มีภูเขา
บ้านเราไม่มีทะเล ผมพอวินิจฉัยได้แล้วครับ
เชิญท่านนั่งครับ เชิญท่านนั่งครับ คือลักษณะของท่าน
ท่านประธานครับนิดเดียวครับมันหดหูใจครับ
ไม่เคยพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนมาก่อนเลย
ชี้แจงผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ
ลักษณะการประท้วงนี่ต้องบอกว่าผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานครับผมได้กล่าวไว้ผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้า
ฉะนั้นท่านรังสิกรครับประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าจบนะครับ
เชิญนั่ง ครับสิบวินาทีครับสิบวินาทีครับ
ขอความเป็นธรรมให้คนบุรีรำบ้างครับ
บ้านผมไม่มีภูเขาไม่มีทะเลครับ
เพิ่งจะพัฒนาจังหวัดได้ก็โดนอย่างนี้แหละครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวท่านลำตีชี้แจงเองครับ
ครับ ท่านประธานครับผม พูดต่อเลยครับ ท่านท่านทวีครับ
ก็ ท่านไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับ
เพียงแต่ว่าผม ฝากท่านนิดหนึ่งว่าประเด็น
หลายประเด็นที่ท่านอภิปรายนั้นได้มีสมาชิกหลายท่านได้นำเสนอไปมากแล้ว
ฉะนั้นก็ขอให้ประเด็นใดที่ซ้ำซ้อนก็รวบรัดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ก็เผื่อจะได้เอาไปใช้ในประเด็นอื่นที่มันมีความจำเป็นนะครับ
เชิญอภิปรายต่อเลยครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
คือผมเพียงแต่จะจับความจริงที่ท่านลำตีพูดนะครับ
ลำตีบอกว่าจะจัดตามประชากร
คือบุรีรัมย์มีประชากร หนึ่งล้านห้าแสน อำเภอนี้

คือท่านดูทุกปีหลังจากท่านมาเป็นลำตีเนี่ย
งบกรมทางหลวงตั้งแต่ปี หกสาม ดูไอ้ตัวเลขข้างล่างนะ
มากที่สุดในประเทศนะครับ
มันไม่ใช่บังเอิญปีเดียว
จังหวัดอุบลมีประชากรล้านแปดในปีหกหก
ได้แค่สี่ร้อยสิบล้านส่วนบุรีรำเนี่ย
ประชากรล้านห้า สองพันสี่ร้อยล้าน มากกว่ากัน สองพัน ล้าน
อันนี้ผมผมอยากเรียน ผมไม่ได้ อิจฉาเลย
ผมดีใจจริงแล้วต้องมีการพัฒนาอย่างนั้น
แต่ผมตกใจ ที่รัฐมนตรี พูด
ก็คือบอกว่า บุรีรำ มีสนามแข่งรถ
บุรีรัมย์ มีสนามฟุตแข่งรถระดับโลก
บุรีรำมีสนามฟุตบอล ระดับภูมิภาค

ผมอยากจะเรียนท่านรัฐมนตรีครับ
ผมก็สงสัยทำไมหลายปีเนี่ย
งบไปบุรีรำมากที่สุด
อยู่แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เอง
แต่อุบลเนี่ยไม่แทบไม่มีงบเลยก็
แต่ขอนแก่นเนี่ย ที่งบประมาณแค่
ครั้งนี้ก็ได้แค่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย

อันนี้ถ้าผมสรุปแบบหยาบๆก็คือว่า

มันไม่ไปถึงมือประชาชน

คือไปเหมือนงบไปภาคใต้มากที่สุด

สิ่งที่ผมต้องพูดเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย
ก็คือ ท่านรัฐมนตรี บอกว่า
จะเอางบไปในสองจุด

ขอให้ไปดู ที่ ชาร์จขึ้นมาหน่อยครับ

เชิญนะ สไลด์ขอสไลด์หน่อยครับ

คืออาจจะไม่พูดซ้ำนะฮะ
อันนี้คือที่ดินเขากระโดงเนี่ย
ผมก็เอาจากศาลเนี่ยนะ

ในจุดที่เป็น คำฟ้องร้องเนี่ย

สารจึงใช้แผนที่พวกนี้บอกว่า

ครับ นิติบุคคลใดก็ไม่สามารถนั้นได้
คราวนี้ผมอยากจะเรียนนิดหนึ่ง ที่ ครับเดี๋ยวเ ดี๋ยวท่านท่าน ทวีครับ

ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ

ซึ่งได้นำชาร์จขึ้นมาและเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก

เพราะบุคคลภายนอกในชื่อที่ขึ้นชาร์จนั้น
ไม่สามารถชี้แจงในสภาได้
ในรายละเอียดมากมายไก่กอง

เฉพาะเรื่องหยิบเฉพาะอย่าง
มาวางในสภาผู้แทนรัศดร
แล้วให้ผู้ฟังที่เป็นพี่น้องประชาชนนั้น

ครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานโปรดวินิจฉัยด้วยครับ ครับก็ ท่านทวีครับคือ เรื่องเอกสารเรื่องสื่อที่จะนำมาแสดงในที่ประชุมในการอภิปราย ไม่ไว้วางใจนี่ไม่ต้องขออนุ
ประธานนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของท่านสอสอ

ต้องรับผิดชอบเอง เพราะการไปพาดพิงบุคคลข้างนอก
ให้เกิดความเสียหาย ก็เป็นเรื่องที่ท่านสสคนนั้น
ต้องรับผิดชอบแต่ผมติงท่าน ทวีนิดหนึ่งครับ
ผมฟังมาตลอดนะครับ รู้สึกว่าวนเวียนซ้ำซาก
ซ้ำกับผู้อื่นที่อภิปรายไปแล้ว ตรงนี้ผิดข้อบังคับครับ
ฉะนั้นท่านจะต้องไม่เอาเรื่องที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายซ้ำๆกันมาหลายๆครั้ง
ขึ้นมาพูดอีกครับ ถึงแม้จะเป็นสิทธิ์ท่านแต่ว่าถือว่าผิดข้อบังคับนะครับ
ผมขอเตือนท่านนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
คือ ผม พูดเรื่องจริยธรรมนะฮะ คือผมบอกว่าตอนนี้เอางบประมาณ
มันไม่ได้ไปเพื่อประชาชนอย่างเดียวมันเอางบประมาณเพื่อจะไปพัฒนาสองแหล่งที่พูดเนี่ย
มันไปเพื่อครอบครัว ผมยกตัวอย่างให้ดูครับขออยากให้ขึ้น ให้ข้ามไป ขึ้นชาร์ตหน่อยครับ
เราก็จะพบว่าในที่ที่ท่านระบุไว้เนี่ย มันเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ
ผมจะขอเอา คือข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลหาไม่ได้ ท่านเพียงรู้เลขโฉนดก็กดไปจากกรมที่ดิน
มันก็ปรากฏแล้วครับ เราก็พบว่าโฉนดที่ดิน สามสี่หกหก เนี่ย
ที่เจ็ดไร่เป็นของ บริษัทศิลาชัยอันนี้เป็นเป็นข้อมูลเปิดก็เป็นชื่อที่ปปช.
มีคำสั่งให้ ผู้ว่ารถไฟ ดำเนินการกับผู้บุกรุกที่ดินของรัฐ
แล้วก็ไม่ดำเนินการแล้วก็ทราบว่าเป็นที่บ้านท่านลำตี
แล้วก็เราก็จะมีโฉนดที่ดิน แปดห้าสี่หก สามสิบเจ็ด ไร่ อันนี้ไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะ
เป็นบุคคลภายนอกที่เป็น ครอบครัวท่าน แล้วต่อมา หมายเลขสาม

ศิลาชัยทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่อยู่กับท่าน
แล้วก็นอกจากนั้นโฉนดที่ดินหมายเลขเจ็ดก็คือ สาม สี่เจ็ดเจ็ด สามสิบเจ็ด ไร่
แล้วก็หมายเลขแปดเนี่ย ก็เป็น บริเวณของสนามฟุตบอล
นอกจากนั้นก็จะมีสนามทางเข้าสนามแข่งรถเนี่ยดูดูในชาร์ต
นี่คืออะไรฮะข้อมูลนี้ไม่ต้องเอามาจากไหน
ได้เลขก็ทราบ นี่คืออะไรไหมครับ
ผมเห็นว่าการมีจริยธรรม ในเมื่อ ศาล รัฐมนตรีเนี่ย
ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
การไม่เคารพกฎหมายเนี่ย คือทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตรา
บอกว่ารัฐคือรวมทั้งรัฐมนตรีด้วยต้องปฏิบัติตาม

ครับท่านทวีครับมีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ผมสุประชัยใจสมุทร ภูมิใจไทย
ขออนุญาตประท้วงผู้กำลังอภิปราย
ประการแรกก็คืออยากจะเรียนว่าท่านผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้า
ซึ่งท่านประธานก็ได้ แจ้งต่อผู้อภิปรายแล้วว่าท่านอภิปรายวนเวียนซ้ำซาก
สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า เรื่องนี้ กรณีที่ท่านกำลังอภิปรายเนี่ย
ผมเคยลุกขึ้นประท้วง เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้ว
เพราะท่านอภิปรายเรื่องนี้เรื่องเดิมกัน
ซึ่งซ้ำกับเรื่องตอนที่อภิปรายครั้งแรกท่านประธานครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ผมบอกว่าเป็นการวนเวียนซ้ำซากประเด็นเดิมกับการอภิปรายครั้งเก่าๆด้วย
โดยนอกจากนี้แล้ววันนี้มีสมาชิกได้อภิปรายเรื่องเดียวกันนี้โดยท่านอื่นแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตให้ท่านประธานได้โปรดใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบนะครับ
เมื่อเห็นว่าท่านอภิปรายมาพอสมควรแล้วก็ให้ท่านยุติการอภิปรายเสีย
มีฉะนั้นแล้วจะเสียเวลาครับผมฟังเรื่องนี้มาสามครั้งแล้วปีนี้
เขากระโดงเรื่องเดิมเลยสนามฟุตบอลสนามเดิมสนามแข่งรถสนามเดิม
แผนที่ที่ท่านเสนอมาก็เป็นแผนเดิมที่ท่านอภิปรายครั้งที่แล้วอะครับ
เพราะฉะนั้นท่านต้องวินิจฉัยแล้วให้ท่านหยุดอภิปราย
ยกเว้นท่านจะอภิปรายเรื่องอื่นก็อภิปรายไปครับเรื่องนี้ผมว่าน่าเบื่อแล้วอะครับ

ครับ ผมขอวินิจฉัยก่อนนะครับ ก็ได้เตือนท่านพลตำรวจทวีไปแล้วนะครับ
ว่าท่าน ได้อภิปรายวนเวียนซ้ำซาก ซ้ำกับบุคคลอื่น
ก็ได้เตือนแล้วนะครับอยากจะให้ท่านได้เปลี่ยนเรื่อง
หรือนำเรื่องอื่นถ้าจะพูดถึงก็พูดถึงผ่านผ่าน
ไม่ใช่มาย้ำเป็นเวลาหลายหลายนาทีนี่มันก็จำเจวนเวียนอยู่ที่เดิมนะครับ
ท่านชูกันโน่มีอะไรประท้วงเรื่องอะไรครับ

ผมสุขันโนมัทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ
ผมก็ นั่งฟังการอภิปราย ของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
นะครับวันนี้เป็นการอภิปราย ยติไม่ไว้วางใจ
ซึ่งในประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องของจริยธรรม
ท่านทวีจำเป็นที่จะต้องเอาเรื่องทั้งหมดของผู้อภิปราย สามสี่ คน
ที่อภิปรายตอนแรกเพื่อมาสรุป ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านรัฐมนตรี ศักดิ์สยามชิดชอบ
เพราะท่านเป็นผู้อภิปรายสรุปในประเด็นตรงนี้ครับ
ผมอยากให้ท่านพิจารณาด้วยว่าการอภิปรายนั้นเป็นไปตาม ญัตติที่ทางฝ่ายค้าน ได้ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร
และเราก็เป็นไปตาม ข้อบังคับ ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ว่าประเด็นเหล่านี้คนที่จะมาตอบได้คือ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี
ส่วนท่านสมาชิกท่านผู้มีเกียรติ
ผมผมพอวินิจฉัยได้แล้วครับท่าน

ถ้าท่านไม่ได้ใช้ข้อบังคับตรงนี้
ผมอยากให้ท่านใช้ข้อบังคับข้อเก้า
ควบคุมการประชุมให้เป็นไปที่ด้วยความเรียบร้อยด้วยครับ

ก็นี่แหละครับผมพยายามจะควบคุมการประชุมนะครับ
ถ้าหากว่ามันผิดข้อบังคับผมก็ถึงได้เตือนนะครับ
เดี๋ยวผมผมวินิจฉัยให้จบก่อนครับท่านสุภาชัย
คือผมก็ยังยืนยันคำวินิจฉัยเดิมว่า
ท่านทวีได้ วนเวียนซ้ำซากนะครับ
ซ้ำประเด็นกับหลายหลายท่านที่ได้อภิปรายไป
ฉะนั้นนี่ผมจึงเตือนท่านทวีว่า
ถ้ามันจบมันหมดเรื่องที่จะอภิปรายแล้วก็ควรจะยุติแล้วครับ
ถ้าจะลงประเด็นนี้ท่านก็อภิปรายผ่านผ่านแล้วก็ไปประเด็นอื่นนะครับ
ขอขอขอขอเตือนท่านมันผิดข้อบังคับครับ
ท่านประธานครับอยากให้ท่านประธาน
ท่านมงคลกิจครับเดี๋ยวท่านสุประชัยประท้วงก่อนครับ
ผมก็ไม่ได้วิจัยนะครับท่านสุภาชัยมันก็น่าจะจบแล้วครับ
ประ ชัยแกพูด มาหลายครั้งแล้วนะครับ กับเรียนท่านประธานครับผม สุประชัยใจสมุทรครับ

ท่านท่านกรุณาวินิจฉัย พฤติการที่ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไปเนี่ย

คือนอกจากซ้ำกับผู้อื่นแล้วเนี่ย
ยังซ้ำกับตัวเองเมื่อเมื่อสองสมัยที่ผ่านมาด้วย
เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์และท่านจะได้วินิจฉัยด้วยความเข้มแข็งครับ

ท่าน มงคลกิจ

อันนี้ผมไม่ได้ประท้วง ท่านทวีไม่ได้ประท้วงท่านสุประชัย

ให้ท่านประธาน ทำตามข้อบังคับข้อที่เก้าวงเล็บหนึ่งนะครับ

ซึ่งผมก็ทราบอยู่เต็มอกครับว่าท่านประธานสุประชัยใจสมุทรไอ้ท่านท่านสุประชัยโพสุเนี่ย

อยากให้เกียรติกับฝ่ายค้านในการอภิปราย
แม้ประเด็นจะซ้ำกันไปก็ตาม
แต่ท่านรัฐมนตรีก็สามารถชี้แจงในช่วงสุดท้ายได้

ทุกอย่างกระบวนการราชการยังไม่ขยับเลย

ถ้ายังไงต้องฝากท่านประธานวินิจฉัยด้วยว่านี่เป็นเวลาของฝ่ายค้านนะครับ

ผมมองว่าท่านประธานขัดข้อบังคับ

ให้ท่านประธานวินิจฉัยโดยด่วนแล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยครับ
ผมเรียนคุณมงคลกิจนะครับว่าท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับ
สำคัญว่าตอนทำหน้าที่เนี่ย ผมเป็นประธานในที่ประชุม
ปีที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ได้ว่า

คือผมไม่สามารถที่จะ ลาออกจากสมาชิกพรรคภูมิใจไทยได้หรอกครับ
แต่ว่าการทำหน้าที่ตรงนี้ผมจะต้องไม่มีพักนะครับไม่มีพักไม่มีพวก
ฉะนั้นผมควบคุมการประชุมอยู่แล้วนะครับเชิญท่านทวีอภิปรายต่อครับ
ครับ ท่านประธานที่ ผม เอา ไม่ ไม่ซ้ำ ครับท่านประธานครับครับถ้าประเด็นไหนที่มันซ้ำๆ กันมากท่าน ก็ แตะแล้วก็ผ่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผ่านผ่านคือยังไม่เคยมีใครเอาเลขโฉนด
แล้วมาพอด ใน แผนที่นี้เลยแล้วก็สิ่งที่ผมพูดก็เนื่องจาก
ผมเห็นว่าลำตีท่านมีความไม่ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็พูดแล้วว่าเอางบมาลงในพื้นที่
ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นที่ดินของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
เป็นของที่ราชการ แล้วก็มีบุคคลอย่างน้อยที่สุด
ตัวท่านรัฐมนตรีก็นอนอยู่ที่นี้ แล้ว อยู่ในพื้นที่ ของ อ่า
ของที่ดินรถไฟแล้วก็เอางบ ประมาณ ปีละเกือบ ห้าพัน ล้านท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
แล้วมาใช้เพื่อมันไม่ใช่เพื่อประชาชนนะ
เดี๋ยวท่านทวีครับมีท่านสมาชิกประท้วงกันแล้วครับ
ท่านรังสิกรประท้วงเรื่องอะไรเชิญครับ
ผมขออนุญาตประท้วงข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า
ประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายซึ่งกำลังทำให้ ผู้ที่ติดตามข่าวสารนั้น
เข้าใจผิดเข้าข่ายใส่ร้ายครับผมซึ่งผมมีความเชื่อว่า
ท่านบอกว่าเป็นที่ดินของแผ่นดินต้องดูก่อนว่าเป็นโฉนด
หรือเป็นอะไร นะครับตรงนั้นจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ยังไม่ได้ตอบ
หรือบุคคลภายนอกซึ่งบุคคลภายนอกที่เป็นประชาชนอีกเยอะนะครับ
ผมผมวินิจฉัยได้แล้ว ที่จริงตรงนี้ฉะนั้นเขาจะ เข้าใจครับ
ท่านรังสิกรครับเชิญนั่งเถอะครับ คือ
ตอนนี้ฝ่ายค้านกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือการกล่าวหา
จะถูกหรือจะผิดนั้นท่านรัฐมนตรีจะเป็นผู้ชี้แจงเองนะครับ
ฉะนั้นท่านสมาชิกไม่มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายมีสิทธิ์แค่ประท้วงผิดข้อบังคับนะครับ
เชิญท่านทวีครับผมผมก็ได้เตือนท่านทวีไปแล้ว
ทวีก็รับปากแล้วนะครับตัวไหนที่ซ้ำซ้ำท่านก็จะผ่านนะครับ
แล้วก็ไปประเด็นอื่นเชิญครับ ครับอยากให้ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าผมจะอภิปรายเดินหน้าไปครับ กับ จาก ข้อเท็จจริงเรื่องการเอางบประมาณเข้ามา
แล้วบอกว่าจะเข้ามา ปรากฏว่าคนที่เป็นเจ้าของ สนามกีฬาก็ดี
คนเป็นสนามต่างแล้วท่องเที่ยวต่างก็เป็นคนในครอบครัว
แล้วเราก็จะให้เห็นว่าเอางบประมาณโดยเฉพาะกรมทางหลวงชนบท
เอามามากที่สุดในประเทศอันนี้มันทำให้เห็นว่า
เรื่องจริยธรรมเนี่ย รัฐธรรมนูลนี้ให้ความสำคัญมาก
ถึงขนาดต้องถอดถอน ต้องฟาร์มเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุด
ดังนั้นผมก็อาจจะสรุปได้ว่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่ง
แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง ท่านต้องปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
เมื่อ ศาลเนี่ยเป็นการตัดสินเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน
สามารถที่จะ ยันกับคนภายนอกได้ตามปวิแพ่ง
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้า วงเล็บสอง ดังนั้นที่ดินดังกล่าวจึงเป็นที่ดิน
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งทางการรถไฟ
ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ท่านทราบไหมว่าการลดไฟเนี่ย
งบการเงินปีหกสี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องทรัพย์สิน
เพราะไม่มีการพูดถึงเลยทั้งที่ดินอันนี้เป็นของ
สมัยล้นเก้ารัชกาลที่หกดังนั้นผมอยากจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ
คือจากที่ผมอภิปรายมาในเรื่องที่ท่านมีวิธีพอเข้ามาเป็นลำตี
แล้วก็ในฐานะที่เคยเป็นผู้รับเหมาลงโม่มาก่อนกลับเอางบแล้วมากระจุกไว้ที่จังหวัดตัวเอง
แล้วก็แล้วเพื่อประโยชน์กับครอบครัวนั้นผมจึงมองว่า ข้อที่หนึ่งนะผมจะสรุปเป็นสิบเอ็ดข้อ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านยังคงไว้ซึ่งหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเนี่ยก็คือการซุกหุ้น
ข้อที่สอง การ เป็นการขัดขันของผลประโยชน์เอาห้างหุ้นส่วนเข้าไปทำสัญญากับรัฐ
เมื่อกี้ผมชี้ให้เห็นแค่ห้าสิบสองโครงการคมทางหลวง
อันที่สาม มีความประพฤติและไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ไร้คุณธรรมจริยธรรม
เพราะว่าประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมนั้น ถ้าเราเป็นนักการเมืองเราเป็นผู้บริหารประเทศ
เราเอาต้องเอาประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตัว ระบบคุณธรรม และระบบอุปถัมภ์
จะต้องเอาระบบคุณธรรมมาก่อน อันนี้ ผมคิดจึงบอกว่าไร้คุณธรรม
ข้อที่สี่ เป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่แล้วกันนะฮะ
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จริยธรรมก็เขียนไว้แล้ว
ต้องรักษา ผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวเพราะที่ดินนี้มันที่ดินของประเทศชาติ
แล้วก็ข้อที่ห้า พรรคการเมืองที่รับบริจาคจากเอกชนเนี่ยนะ
แล้วให้เอกชน มาผมคิดว่าถ้า การหัวประมูล
ผมคิดว่าถ้ากรมทางหลวงทั้งหมดแสนฟาล้านเนี่ยถ้าลดไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
มโหลานมันเป็นการทำลายความมั่นคงและการบริหารราชการแผ่นดินและระบบเศรษฐกิจ
และไม่มีหน่วยงานไหนที่ยิ่งใหญ่เท่ากับกระทรวงคมนาคม และมีการก้าวก่ายแทรกแซงพวกพ้อง
อันนี้ผมจากตัวอย่างท่านสสกมลศักดิ์ได้พูดไปแล้วนะครับ
แล้วก็แสวงหาประโยชน์ของหน่วยงานให้กับตนเองที่ดูแล
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของกรมทางหลวงรถไฟก็เอาบริษัทที่อยู่ในบ้านตัวเองไปเอางาน
แล้วก็ใช้อำนาจเพื่อตัวเองและพวกพ้อง ให้ได้โครงการต่างๆ
โดยเฉพาะท่านทราบไหมฮะคู่สัญญากับบริษัทบุรีเจริญเนี่ย
ไปได้รถไฟรางคู่ที่กำลังมีปัญหาอยู่ที่ว่าต่ำกว่าราคาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ช่วงหนึ่ง สองหมื่นกว่าล้านนะฮะก็ไปจอยกับบริษัทของรองนายก
ที่ท่านโอนให้คนอื่นไปทำนะครับ
แล้วก็ยังมี บริหารราชการแผ่นดินเห็นกับประโยชน์ส่วน
ตัวไม่คำนึงผลประโยชน์ประเทศชาติ และละเว้นไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตาม
กฎหมายอย่างเคร่งคัดและสร้างความเสียหายแก่แผ่นดินรัฐธรรมนูญบัญญัติ
แต่ว่าอันนี้ท่านปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเลยนะแล้วก็ไม่ดูแลให้มีการแข่งขันราคา
อย่างเป็นธรรม ปล่อยให้มีการหัวประมูลอย่างมหึมาครับ จากเหตุผลดังกล่าว
เนี่ยผมก็ มีความไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีและเห็นว่าความรัฐมนตรี ความเป็นรัฐมนตรี
สั้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ